ด้วยเรื่องราวของน้องวินนี่นะครับซึ่งถือว่าเป็นนักแข่งอนาคตไกลจากการปั้นของคุณติ๊งโน้ตนะครับ
ธิริพงศ์วโรกรซึ่งล่าสุดเนี่ยไปแข่งขันนะครับถือเป็นรายการ แรกๆที่เดินทางไปต่างประเทศนะครับ
ที่อินโดนีเซียแล้วก็คว้าแชมป์มินิไบท์มาได้นะครับ
รายการเลนก้ามินิจีพีคัพเรส สองพันสิบแปด ที่อินโดนีเซีย
บรรดานักบิดรุ่นจิ๋วรวมตัวกัน
ท้าประลองความเร็วว่าใครจะเป็นสุดยอดนักบิดในรายการนี้ครับ
ซึ่งไทยเรานั้นส่งน้องวินนี่เด็กชายธนัชชานนท์ศรีเพชรสุวรรณ
โดยทำผลงานยอดเยี่ยมปาดหน้านักบิดเจ้าถิ่น
คว้าแชมป์ในรุ่นอายุ สามถึงห้า ขวบได้สำเร็จครับ
รวมถึงยังได้ขึ้นโพเดียมในรุ่น หกถึงเก้า ปี และรุ่น beginner อีกด้วย
นับเป็นการประกาศศักดาในการมาแข่งขันต่างแดนครั้งแรกของน้องวินนี่
โดยคุณการศรีพัสุวรรณผู้เป็นพ่อบอกกับผมนะครับว่า
ประทับใจมากกับฝ่ายจัดการแข่งขัน
รวมถึงพัฒนาการของลูกชายที่ตั้งเป้า
ว่าปีหน้าอยากพาน้องวินนี่ไปแข่งขันในยุโรป
โดยเฉพาะสเปนที่เป็นแหล่งผลิตนักบิดระดับโลก

คือคือจริงเขาจัดไม่ว่าจะเป็น
ซึ่งซึ่งมันเป็นสิ่งที่ทำให้ทุกอย่างมันเหมือนกฎิกา
มันแฟร์เพย์คือใช้การตัดสินที่ เที่ยงธรรม

ผมอยากจะพาเขาไปยุโรป
เพื่อไปแข่งรายการที่มันใหญ่ขึ้น

ตอนนี้วาดว่าให้เขาปีหน้าให้เขาลองไปชิมที่นู่นดู
การเตรียมตัวไม่ว่าจะเป็นเรื่องเด็ก
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเครื่องยนต์เรื่องผู้ปกครองอะไรพวกนี้

แล้วต้องบอกเลยว่ามันเป็นการแข่งขันที่ของคลาสเด็กที่ยิ่งใหญ่นะครับ

คือการใส่ใจของผู้ปกครองเนี่ยเขามีการเทรนเด็กๆ ด้านคุณเซตีอาวันนายใหญ่ของเลนกาสปอนเซอร์หลักของรายการนี้ยอมรับนะครับว่ารู้สึกทึ่งในตัวของน้องวินนี่ที่เพิ่งมาแข่งขันที่อินโดนีเซียเป็นครั้งแรก แต่สามารถคว้าแชมป์ได้ หากได้รับการสนับสนุนที่ดีเด็กคน
นี้น่าจะก้าวขึ้นมาเป็นสุดยอดนักบิดของเอเชียได้
ยากครับ ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้กับน้องวินนี่นะครับ
ในการก้าวมาเป็นสุดยอดนักบิดระดับโลกในอนาคตครับ

ชูศักดิ์วงทองดีข่าวไทยรัฐทีวี